คุณผู้ชมครับการปั่นจักรยานนะครับ

กิจกรรมนี้ครับเอกชนถือว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถทำเพื่อร่วมกิจกรรมการกุศล
แล้วก็หารายได้ให้กับองค์กรต่างด้วยครับ
ติดตามกิจกรรมนี้ได้จากรายงานครับ
ขบวนนักปั่น หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ร่วมปั่นจักรยานการกุศล
ภายใต้โครงการอำพลฟู้ดไบท์ฟอร์ชาย
โดยทุกหนึ่งรอบของการปั่นจักรยาน
ปั่นทั่วไปจะได้ร่วมบริจาค ยี่สิบ บาท
และนักปั่นมืออาชีพที่ปั่นจักรยานโดยใช้แอปพลิเคชันวัดระยะทาง
กิโลเมตรเท่ากับบริจาค สิบ บาท
ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมง
การที่เราทำกิจกรรมเพื่อสังคมนี้
ถ้ามันได้รับความร่วมมือจาก ทุกหน่วยงาน

มันเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับพวกเรา
ในการที่เป็นผู้ให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการจำหน่ายชุดลอยไทยพรีเมียม

รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย
สมทบทุนมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชินูปธรรม